ฝูงลิงกว่าพันตัวที่อุทัยธานีคือมันอดหยากแล้วล่ะ

ทีนี้ก็มีเสียเจ้าของร้านผลไม้
ซื้อมะม่วงที่เขาบอกว่าตอนนี้คือทั้งล้นตลาดทั้งราคาตกต่ำ
เอามาให้ลิงเลยนะฮะเอามาให้ลิงนะครับ
นี่ได้ดูภาพของลิงสแหมบนเขาปัทวีนะฮะ
ซี่อยู่ที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
มันก็รีบลงมาแล้วครับนี่ฮะอุ้ย นี่ฮะโอ้ย
มันทั้งลงมาแล้วก็ทั้งปีนต้นไม้หนีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่มีคนใจดีเซียนหนุ่มเจ้าของร้านผลไม้
ในอำเภอหนองฉังจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะฮะ
นำมะม่วงกว่าร้อยกิโลกรัมมาให้กับลิงได้กินกัน
เพราะเขาบอกว่าลิงมันได้รับผลกระทบเหมือนกัน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะอะไร

เวลานักท่องเที่ยวไม่มาแล้วปกตินักท่องเที่ยวมา

ทีนี้ไม่มีใครมาเลยนะครับไม่มีใครให้อาหารลิงเลย
รวมทั้งปกติมันจะมีตลาดนัดวันอาทิตย์อยู่หน้าวัดตรงนี้นะครับ
ช่วงนี้เขามีการงดขายของงดตลาดนัดกันไปก่อน
ทำให้แม่ค้าพ่อค้าไม่ได้นำอาหารมาเลี้ยงลิง
ส่งผลให้ลิงมันหิวนะครับ
นายสุจินเกรดการซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายผลไม้ใจดีคนนี้
บอกว่าผมไปซื้อเหมามะม่วงมาจากเกษตรกรในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์
ที่เกษตรกรเองก็ได้รับผลกระทบ
จากผลผลิตล้นตลาดขายไม่ได้ราคาตกต่ำเป็นอย่างมาก
ผมช่วยเหลือกเกษตรกรทางหนึ่งแล้วนะคุณนะ
อีกทางหนึ่งที่ช่วยเหลือก็คือช่วยเหลือฝูงลิงที่หิวโหยเหล่านี้
ให้ได้กินมะม่วงกันนะครับก็ช่วยสองทางไปพร้อมกันเลย
อกจากนี้การให้อาหารลิงเป็นการช่วยเหลือลิงไม่ให้อดอาหารแล้ว
ยังช่วยไม่ให้ลิงมันไปหาอาหารกินตามบ้านเรือนของประชาชน
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะฮะ
สำหรับฝูงลิงที่วัดแห่งนี้คุณมีมากกว่าพันตัว
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยแก้ไขปัญหาประชากรลิงเพิ่มขึ้น
ด้วยการจับเจ้าลิงเหล่านี้มาทำหมันไปบ้างแล้วคุณ
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาไม่ให้ฝูงลิงมันออกลูกออกหลานขยายพันธุ์
คุณแต่กว่าจะจับมันทำหมันได้ เนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้ววิธี การเดิมน่ะลิงเขาจำพอ มาจะจับอีกรอบนึงใช้วิธี การเดิมไม่ได้ละ ไม่ใช่ง่ายฮะเออ อืมครับนี่คุณยังเห็นอยู่เลยลูกเด็กเล็กแดงของลิงมันยังมีตั้งหลายตัวนะคุณนะ ใช่ค่ะ
มันก็เฉง้อมองเมื่อไหร่คนจะเอาอาหารมาให้มันสักทีนะครับ
ก็เป็นผลกระทบจากโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะนี่คนก็เครียดลิงก็เครียดแบบนี้เนี่ยนะคะ